กีฬาในช่วงสายวันนี้นะครับแน่นอนมาดูความมันของฟุตบอลไทยลีกนะครับ
ซึ่งเปิดสนามอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ในช่วงเกมเมื่อวานนั้นถือว่าดุเดือดมากนะครับ
มีเกมคู่ใหญ่อยู่หลายสนามด้วยกันก็โฟกัสไปที่คู่ระหว่าง บี จี เจอกับเมืองทองก่อนเลยครับ
บีจีปทุมนะครับน้องใหม่ที่เคยเล่นอยู่ในลีกสูงสุดนะครับ
ชุดขาวนะครับเป็นทีมเยือนเมืองทอง ลุยขึ้นมาด้านในเอามียกมือครับ
นาทีสามสิบห้าโอ้โหเอามือกุมศีรษะเรียบร้อยเลยครับ
สุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วครับไปทำแฮนด์บอลครับ พุทธศิลป์นิวัฒน์อินสะอาด
เช็ค วี อาร์ เพื่อความแน่นอนครับจังหวะมันเร็วมากๆนะครับ
พอดูแล้วก็ให้เป็นจุดโทษกิเลนพยองครับ
ซัดเข้าไปลูกนี้โดยแดเล่ครับยิงไม่พลาดหนึ่งต่อศูนย์
จากนั้นครับนาที สี่สิบ อีฟานฟาดี้ครับไปเหยียบทางสหรัฐกัญญโรธ
ผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ เลยครับ เช็คจากกรณีดูว่าเป็นใบแดงหรือเปล่า
โอ้โหแต่ลูกนี้ก็จงใจเหยียบนะครับจากภาพช้าที่เห็นนะ
ดูเพื่อความชัวร์อีกทีนึง แล้วก็ให้ใบแดงเลยครับ
อิฟานฟานดี้ออกเพื่อนๆไม่พอใจแต่ว่าตามภาพที่เห็นก็ให้ได้นะครับ
บีจีเหลือสิบคนแล้วจบสี่สิบห้านาทีแรกเมืองทองนำอยู่ลูกหนึ่ง
แล้วก็มาอีกครับ วี อาร์ ใช้อีกแล้วครับ ครึ่งหลังนาทีห้าสิบเอ็ด
จากกริจลาบตระกูลครับยิงบอลไปโดนแขนสารัชอยู่เย็น
แม้ว่าเกมจะเดินต่อไปแต่ก็มีสัญญาณ วี อาร์ ลงมา
ก่อนที่ผู้สินนั้นจะดู วี อาร์ ให้จุดโทษนะครับกับ บี จี
แล้วแจกเหลืองสองเป็นใบแดงให้กับสารัฐ
เหลือสิบคนเท่ากันครับทั้งสองทีมและวิกเตอร์กาโดโซ
ยิงลูกนี้ให้กับ บี จี ปทุมตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
นาทีหกสิบครับสรวิทย์พานทองครับไปถูกทางมากอสทาเดลี่
แย่งนะครับก่อนจะปั่นให้กับทาง บี จี ปทุมนำสองต่อหนึ่ง
แต่ผู้ตัดสินเนี่ยเป่าย้อนไปดู วี อาร์ แล้วเปลี่ยนคำตัดสินไม่ให้ประตูนะครับ
เนื่องจากสุมัญญาเนี่ยไปขวางสรวิทย์เพื่อให้ทาเดลี่ได้ยิงครับ
และนาทีเจ็ดสิบ สุดท้ายแล้วครับ บี จี มาพลิกขึ้นนำ สองหนึ่ง จนได้นะครับ
จากจังหวะหมุนตัวยิงดูสิครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
เป็นประตูที่เขาทำได้ในการยิงทีมเก่าด้วยช่วงที่เหลือครับ
เมืองทองพยายามบุกหวังจะมีแต้มกลับไปแต่ทำไม่สำเร็จ
จบเกมครับ บี จี ปทุมชนะไปอย่างสุดมัน สองต่อหนึ่งครับ
เน้นย้ำว่าปีนี้โอ้โหยิงประตูนี้อาจจะดีใจไม่ได้นะครับ
ต้องเช็ค วี อาร์ ก่อนทุกครั้งเพราะว่าในทุกสนามหลังจากนี้
ใช้ วี อาร์ ทุกคู่ในฤดูการนี้นะครับ คู่ต่อมาไปดูการท่าเรือครับ
เปิดบ้านเจอกับนครราชสีมา เอฟ ซี ก่อนเกมครับ ในช่วงหลังในยุคของมาดามแป้ง
อย่างเป็นทางการอยู่แล้วก่อนที่ทีมจะลงแข่งขัน
ถ้ามีเกมในบ้านก่อนนะครับ นักเตะแกนหลักอย่างธนบูลเกษารัตน์
ศิวกรจากขู่ประสาทแล้วก็ดาวเตะตัวใหม่อย่างชาริวชับปุยนะครับ
ร่วมงานภายใต้คอนเซ็ปต์คนหัวใจสิงห์นะครับ
สิงห์เจ้าท่าปีนี้ก็น่าจะมาแรงนะครับ
เสริมทัพหน้าดูเหมือนกันกลายเป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์ไปแล้วครับ
มาดามแป้งก็บอกนะครับว่าเป็นปีที่หกที่ได้เข้ามาทำทีมการท่าเรือนะครับ
ก็ถือเป็นแชมป์อีกครั้งในรอบสิบปี
จากนั้นครับบดินครับได้บอลแล้วก็เปิดเรียกเข้าไปเสาสองครับ

จากนั้นในช่วงครึ่งหลังครับนาทีห้าสิบห้าจังหวะท่าเรือเล่นฟรีคิกเร็วครับ
ให้สัญญาณไปเรียบร้อยเลยครับ
ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามจากอามาดูออตตาร่าครับ

และก่อนหมดเวลานาทีเดียวครับท่าเรือ

วิ่งแซงแนวรับของนครราชศรีมา

ชนะ สี่หนึ่ง เก็บสามแต้มแรกอย่างสวยงามครับ
ดาวยิงแต่ละคนยิงกันทั้งนั้นเลยนะครับ

แล้วก็สุโขทัยชนะสุพรรณบุรีไป หนึ่งศูนย์

วันนี้มีเตะกันสามคู่หกโมงเย็น